นะฮะที่จังหวัดสงขาคนก็ไม่ได้สังเกตอะไรหรอกฮะ
ว่าในที่สุดเมื่อนายกลงพื้นที่
พร้อมด้วยพลเอกอนุพงศ์เผาจินดา
เฮ้ยกำลังอ่านข่าวอยู่ไอ้บ้า
พี่หนุ่ม น้ำลายเต็มเสื้อ
ดังมาพูดแบบถนอมเต็มไปหมดเลยเนี่ย

คือเรื่องของเรื่องนายกก็เดินทางไปด้วยเครื่องบิน
พร้อมกับรัฐมนตรีมหาดไทยพลเอกอนุพงศ์เผาจินดาเนี่ยนะฮะ
เพื่อลงตรวจราชการสถานการณ์น้ำท่วมสี่อำเภอนั่นแหละ
จากนั้นคนสิ่งที่คนสังเกตมากที่สุด
คือทะเบียนรถที่นายกลงพื้นที่ นะ ฮะ อ่า

แต่ใช้ได้สักแป๊บนึงนายกก็ขึ้นห่อต่อ

นายกก็ขึ้นฮอแล้วก็พบปรับกับประชาชน
พร้อมกับมอบสิ่งของให้ผู้ประสบภัยนะฮะ
แล้วก็ หลายคนก็บอกเฮ้ยเลขนี้น่าจะเด็ด
เพราะว่าเป็นรถที่นายกเชื่อมต่อในเกี่ยวกับน้ำครับผม
เพราะฉะนั้นมันควรจะเป็นเลขนี้

สวนธนะพญาเต่างอยนะครับบ้านเต่างอยตำบลเต่างอย

บรรยากาศเนี่ยเต็มไปด้วยความคึกคัก
มีบรรดาประชาชนพากันไปหลั่งไหลนะฮะทั่วสารทิศเลย

ไปขอโชคจากพญาเต่างอยนะฮะ

เห็นไหม ขอกันใหญ่ขอกันใหญ่นี่

เจ็ด เก้าสิบเก้าใบ

ศูนย์ สาม สาม สาม สาม สาม สี่

ที่ สองศูนย์ยี่สิบ อำเภอ

สองศูนย์จะออกหรือไม่ สิบหก